ถามเรื่องการเมืองครับว่าเอ๊ะท่านจะมีส้มหล่นหรือเปล่า

ว่าตอบยังไงเห็นว่ามีเสียงอย่างนี้ด้วยนะ
เหรอ เออไปที่ทำเนียบรัฐบาลครับเมื่อวานนี้พลเอก
ประยุทธ์จัน โอชา นายกรัฐมนตรีก็ พูดถึง สถานการณ์ การเมืองว่าสมาคมหอการค้าประเทศไทยนะ คนรุ่นใหม่
ขอให้ช่วยกันอย่าฟังแต่เรื่องวุ่นในประเทศ
ฟังต่างประเทศบ้างจะได้รู้ว่าปัญหาอยู่ที่ไหนต้องแก้อย่างไร

แล้ว ถามว่า แต่การเมืองที่ วุ่นๆในขณะนี้เนี่ย รัฐบาลก็อยู่ในในกรอบของ การ ทำนโยบายรัฐบ
ผัวพันมาถึงนายกโดยพยายามจะโยงว่า

พลเอกประยุทธ์ก็เลยถามว่าส้มหล่น ส้มที่ไหนส้มที่ไหนหล่นก็อย่างที่

นักข่าวก็ถามอีกว่าเป็นส้มหล่นทางการเมืองไงท่าน

ตอบยังไงลองฟังดูหน่อยฮะ ใหม่

ส้มหล่นส้มที่ไหนหล่น หล่นเรื่องอะไรอะ เอ้มาพูดการเมืองกับ

ผมก็อยู่ของผมอย่างเงี้ย ผมก็ทำหน้าที่

แค่นั้นนะก็พร้อมส่งมอบ
ต่างผมไม่ตอบอะไรทั้งสิ้นนะ ทุกอย่าง

มันไปตามกฎกฎิกากฎเกณฑ์อะไรเขาอยู่
แล้วไม่เหรอว่ากันไปดิ ใช่ไหม ว่ากันไป แต่ถ้ามันเกิดอุบัติเหตุจริงๆแล้วถ้าไม่ได้ขึ้นมา ก็อย่ามาท่า
ก็จะมาท่ากับผมท่าไม่ได้หรอก
ก็เป็นเรื่องของอนาคตใช่ไหมนะถ้าท่าโดดก็มีท่าตรงนี้ท่าหนึ่งท่าสองท่าสามท่าสี่

นี่แหละวาทศิลป์ที่เราคุ้นเคยกัน เป็นไง

คาญแมลงหวี่แมลงวัน แต่มีรอยยิ้มอยู่นะเจือรอย
แล้วท่านมีสี่ท่าดอมสู้ไหวเปล่า คืออย่างนี้คุณผู้ชมไอ้ส้มหล่นเนี่ยมันมาแบบนี้ไอ้ที่ดีลลับอะไร ท่าหนึ่งท่าสองท่าสามท่าสี่
กันเนี่ยลือกันถึงท่านที่ว่า
ครับ เดี๋ยวดิวรับสำเร็จนะคนนี้จะถูกเชิญมาเป็นนายกรัฐมนตรีนี่ดีดีดีดีดีไอ้ไอ้ที่ว่าส้มหล่นน่ะมันมาจากตรงนี้
โอ้ยตอนนี้ท่านนั่งรออยู่แล้วนะถ้าดีลลับอะไรสำเร็จอะมันอาจจะพลิกไปพลิกมาเขย่ากันไปเขย่ากันมาแล้วคนนี้จะกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรี
ตรี ดิว ลับนะดิวลับดิวลับดิว ดิวไม่รู้ ไม่ไม่รู้ว่าใช่ดิวลับแบบที่เขาดิว love ดิวอะไรกันหรือเปล่านะมีนะครับ ว่า กฎหมาย กฎหมายไหนมีความครับ อ๋อ